อยู่แถวอีสานมุกดาหารมั่ง
ที่นั่นไปเจอกับขนุนที่มีรูปร่างแปลกประหลาด

ว่ากันว่ามันคือมันคือมันคือ

แต่มันคือ มันคือขนุน มันคือ มัน

เขาว่ากันว่ามันคล้ายประหลัดเค้ก

ลักษณ์ของความเป็นชาย

เขาเห็นแล้วก็แปลกใจเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น

ลูบไล้ตามความเชื่อว่าจะได้โชคได้ลาบอะเนาะ
คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องนี้แล้วดูซิว่ามันมีขนาดความยาวอย่างไร
เป็นเรื่องของข้อมูลนะสิ่งที่จะเล่าให้ฟังเขาบอกว่า
จุดที่มันมียาวออกมาเนี่ยนะวัดแล้วประมาณสักสองนิ้วได้

มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ศูนย์จุดห้า นิ้วได้
อ่าตามนั้นเลยนะแล้วยังไงต่อเขาบอกว่าต้นขนุนต้นนี้
หมู่สองนะตำบลนาศกอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่าไปคือข้อมูลทั้งนั้นเลยนะ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าเสาร์ที่ผ่านมามีขบวนแห่เสาหลักบ้าน
มายังที่บริเวณนี้ระหว่างนั้นเขาบอกได้กลิ่น

กลิ่นขนุนเขาบอกว่ากลิ่นขนุนสุก
เอาจริงทำเป็นเล่นขนุนสุกเวลามันสุกแล้วมันจะหอม

ก็เลยแวะเวียนดูหน่อยเออเฮ้ยไปเจอกับผลแปลกประหลาดเข้า

มันเหมือนกับว่าสุกมากจนเหมือนว่าจะสุกคาต้นแบบนี้เลย

ชาวบ้านเห็นปั๊บเอาแป้งอัดใส่ก่อนเลย
ลูกขนุนมันจะได้หอมหวนยิ่งกว่าเดิม
แต่จะเอาแป้งเย็นนะ อืม เอาไหม เดี๋ยวมันจะ

ไม่ใช่ฉันคิดว่ามันมันไม่ดีมันจะแตกไม่ได้
แต่ว่าบางคนรูปต้นด้วยนะ
ก็รูปตรงนั้นรูปตรงนี้แล้วแต่ละกัน
สุดท้ายแล้วเนี่ยชาวบ้านเขาก็เชื่อว่า
เดี๋ยวเถอะงวดที่จะถึงนี้มันต้องมีของดีของเด็ดอะไรบ้างล่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้รางวัลหรอกนะ

แล้วก็ดูที่เรื่องของจุดที่ตั้ง

แล้วที่ปะแป้งไปเนี่ยช่วยอะไรไหม

ที่เราเล่าไปว่าการเอาแป้งมาโรยแล้วเนี่ยจะมองเห็น
แล้วคุณไม่รู้เหรอคุณไม่เคยทาแป้งเหรอเนี่ย

ผมไม่เคยอัดไปที่ผลไม้หรือต้นไม้อะไรเลย
เอาใครถนัดเรื่องนี้ก็ว่ากันไปนะคะ